บ้างนะคะเรื่องของบ้านเนี่ยถ้าเราไปซื้อบ้านที่มีเพื่อนบ้านที่ดี
อันนี้ก็โชคดีถ้าอยู่ในหมู่บ้านที่ดีก็ยิ่งโชคดี
แต่ว่าเหตุการณ์นี้คนในหมู่บ้านนี้เขาบอกว่าโอ้ยอยู่ไม่สุขแล้ว
หอนไปตามตามกันเลยเพราะว่ามีเพื่อนบ้านเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้า
หลายสิบนัดนะคะไปเตือนดีดียังมีการท้าทายบอกเอาไปแจ้งความสิ
เอาไปแจ้งความเลยจะยิงอะไรแบบ นี้นะเอาไปดูบรรยากาศ โอ้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะเสียงปืนนะเออนั่นคือเสียงปืนนะ
ยิงกันแบบนี้เลยกลางกลางวันเนี่ยนะเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นกลางดึกขอ
ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าไม่ได้นัดเดียวด้วยยิงหลายนัดเลยนะคะ
หลังจากทะเลาะกับคนในบ้านคือทะเลาะกันในบ้านเนี่ยแต่ยิงปืนขึ้นฟ้า
คนในหมู่บ้านเขาก็หวาดภาวะกันและก็พยายามติดต่อพูดคุยกับผู้ก่อเหตุ
แต่กลับได้รับคำตอบกลับมาว่าอยากแจ้งความก็แจ้งไป
อันนี้นะคะเขาบอกว่าตำรวจรู้จักกันดีเอ้าอะอย่างนี้ด้วยนะ
ทีนี้มันก็เหมือนเป็นคำพูดท้าทายไม่เกรงกลัวกฎหมายค่ะ
ก็ยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านในระแวกนั้นเพิ่มขึ้นไปอีก
คนในหมู่บ้านในที่สุดแล้วก็เลยตัดสินใจว่าไปแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานดีกว่าที่สภ.บางละมุง
ซึ่งล่าสุดนะคะพันตำรวจเอกนาวินสินทุรัตน์
ผู้กำกับการสพบังละมุงบอกว่าเบื้องต้นรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วค่ะ
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานในการดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่สืบสวนลงพื้นที่เพื่อกดดันให้เข้ามอบตัวด้วยนะคะ
คือเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าคุณจะบอกว่าไม่เดือดร้อนใครมันไม่ได้นะ
ปืนมันขึ้นไปบนฟ้าเดี๋ยวมันก็ต้องตกลงมาสักที่ไหนสักที่หนึ่ง

คุณจะเอาปืนผาหน้าไม้มายิงกันแบบนี้ไม่ได้
แล้วลักษณะเนี่ยเหมือนจะเป็นหูหมู่บ้านหรูด้วยนะ